เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรที่มันอร่อย

แต่จะพาไปกินไก่ย่างจ้าไก่ย่าง
ไปจ้าไปกินรถไฟไก่ย่างกันจ้า
ไปที่ชาญชาลาของร้านรถไฟไก่ย่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ร้านนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ในออร่าฟาร์ม

ใครมาเขาสวนกวางนะคุณ
บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง

ใช่แล้วเขาบอกว่าร้านนี้ห้ามพลาดเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าไก่ย่างของเขาที่นี่อร่อยเด็ดสุด
เป็นไก่ย่างเขาสวนกวางสูตรต้นตำรับแบบโบราณ

โอ้โหเต็มปากเต็มคำคุณพี่คะ
แทะไก่ไม่เกรงใจคนดู
โอ้ย เห็นแล้วอยากกินอะ
เห็นแล้วรู้สึกว่าไปนั่งด้วยได้ไหม

คือไก่ย่างของร้านนี้เนี่ยนะเขาเนื้อเขาจะมีความนุ่ม
แล้วเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้าน

มีแบบเผ็ดแซ่บแล้วก็แบบหวานสำหรับเด็ก

มีแบบน้ำจิ้ม ไก่ น้ำจิ้มไก่ หวานๆอันนึง แจ่วแจ่ว อะ เออใช่

ก็คุณคิดสภาพนะถ้าทานแบบไก่ย่างนุ่มน้ำจิ้มแจ่ว

ว่า เทคนิคอยู่ที่การเลือกไข่

เออ เทคนิคอยู่ที่การเลือกไก่
ผมว่าคุณพูดธรรมดาดีกว่าไม่ต้องกระซิบหรอก

งั้นคุณช่วยพูดสิ่งที่เขากระซิบมาดังได้ไหม
เขาบอกว่าเทคนิคของเขาอยู่ที่การเลือกไก่
สูตรเด็ดเคล็ดลับคือการเลือกไก่เนี่ย
ทางร้านเนี่ยเขาจะเลือกไก่ที่มีอายุห้าสิบห้าวันเท่านั้น

คือห้าสิบห้าวันเนี่ยกำลังดี

ไก่ที่มีอายุห้าสิบห้าวันมาทำเท่านั้น
เพราะว่าเนื้อไก่มันจะไม่เยอะจนเกินไป
เนื้อนุ่มไขมันกำลังพอดี

มีความหวานแบบธรรมชาติ
ส่วนการย่างเนี่ยต้องย่างด้วยเตาถ่านเท่านั้น
ไก่มันถึงจะออกมาสุกแล้วหอม

คือสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ไก่ย่างเขาสวนกวางของที่นี่
อร่อยถูกปากถูกใจลูกค้า
คุณดูดิฉันอ่านไปก็น้ำลายไหลไป

ใช่แล้วเขาบอกว่าไม่ได้มีเมนูแค่ไก่ย่างอย่างเดียวสิคะ
ก็ต้องมีเมนูแซ่บเป็นอาหารพื้นบ้านมากมายกว่าสามสิบเมนู

นอกจากความอร่อยเด็ดที่บอกไปแล้ว
ก็คือใครมานั่งกินไก่ย่างที่นี่แล้วเนี่ย
รู้สึกเหมือนว่าคุณได้นั่งรถไฟกินไก่ย่าง

เวลาสมัยก่อนเวลาขึ้นรถไฟ

รู้แล้วน้องใบตองบรรยากาศร้านเขาก็ทำให้ลักษณะเหมือนนั่ง

ผมกินผม กินปลามาเยอะคุณเก่ง มาก

เพราะว่ามันจะได้บรรยากาศเขาตกแต่งร้านเป็นสามส่วนให้เลือก
ก็คือเหมือนอยู่บนขบวนรถไฟ

แล้วก็จะมีพื้นที่ที่นั่งคอยคิวบริเวณชาญชาลา
ก็คือมันเป็นการแบบว่าสร้างบรรยากาศ
ในการทานให้กับลูกค้านั่นเอง
สำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรส
ความอร่อยของไก่ย่างเขาสวนกวาง
สูตรต้นตำรับโบราณแท้แบบนี้นะ
แนะนำเลยว่าให้ไปกันได้ที่ร้านรถไฟไก่ย่างร้านนี้นะคะ
ร้านเขาเปิดให้บริการทุกวัน
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น
ร้านนี้อยู่ภายในออร่าฟาร์มที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

คือไก่ย่างเขาสวนกวางเขาขึ้นชื่อ

กรอบเนื้อนุ่ม มันไม่เยอะ ถูกต้อง
โอ้โหรสชาติมันจะสุดยอดมาก
เอาจริงเราไม่ได้กินไก่ย่างเขาสวนกวางมานานนะ

เออถ้ามีโอกาสได้ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะ

แล้วก็บรรยากาศก็ดีไปถ่ายรูปกัน
ว่าจะเป็นหมู่ คณะเป็นคู่รักเป็นครอบครัวเออค่ะ
เขาเรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มกายอิ่มท้องของจริงเลยคุณผู้ชม